เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

เพราะว่ารถใหญ่ชนกับรถใหญ่ฮะ
เป็นรถขนขยะของกรุงเทพมหานคร
คันสีเหลืองชนท้ายรถบรรทุกเขาให้นะครับ
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพด้านหน้ารถของรถเก็บขยะสิฮะ
พังยับเยินฮะคนขับรถเก็บขยะติดอยู่ภายในรถ
เจ้าหน้าที่ต้องพยายามใช้เครื่องมือในการที่จะช่วยเหลือคนขับรถเก็บขยะเนี่ย

ที่เกิดเหตุเป็นช่องทางเลนด่วน
ปราจีนบุรีจอดเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินอยู่เลนซ้ายสุด
รถอย่างที่เห็นแล้วครับ รถหกล้อเก็บขยะคันสีเหลืองของกรุงเทพมหานคร ของสำนักงานเขตพญาไทนะฮะ หมายเลขทะเบียน ห้าสามแปดสองหกศูนย์ กรุงเทพ
สภาพพุ่งเสยชนท้ายรถบรรทุกสีขาวอย่างแรงนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวคนขับส่งโรงพยาบาล
คนขับรถเก็บขยะชื่อว่านายวัฒนาชัยจูวง

จากการสอบถามนายรัตนศรีนวลอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนขับรถบรรทุก๑๐ล้อให้การนะครับว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถบรรทุกขนทรายมาเต็มคันจากย่านรังสิต
จะนำไปส่งสายงานก่อสร้างย่านลาดพร้าวนะฮะ
โดยใช้เส้นทางถนนวิภาวดีในช่องทางเลนด่วน
เมื่อขับมาสักระยะเกิดล้อยางหลังมันแตก
ก็เลยเปิดไฟฉุกเฉินกระพริบกระพริบไว้นะฮะ
ค่อยขับชะลอชิดซ้ายพยายามประคองรถอยู่นะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะไปออกทางคู่ขนาน
รถยนต์คันอื่นก็ขับแซงไปตามปกติแล้วครับ
จู่รถเก็บขยะที่ขับมาด้วยความเร็ว

แล้วก็พุ่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรงเสียงดังสนั่น
ทำให้คนขับรถขยะได้รับบาดเจ็บติด
คาอยู่เบาะที่นั่งภายในรถนะครับ
ก่อสร้างใช่ไหม เออแล้วเราขับมาเร็วไหมตอน อ่า ใช่ครับ ไม่เร็วครับขับมาเรื่อยๆผม ก็เปิดไฟมามาเพื่อจะไปนี่ออก ซ้ายไป แต่แกมาไม่เบรกเลยแกมาไวมาก ใช่ ชนเต็มที่เลย อ่า อ่าแล้ว มาไม่เบรกเลย ชนจะเต็มที่เลย เนี่ย

ยังไม่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับใคร
ก็อยู่ระหว่างรอผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อนนะครับ

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

ติดคาอยู่ภายในซากรถนะนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการที่จะตัดถ่าง
แล้วก็ช่วยเหลือนำผู้ได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถเก็บขยะของกรทมออกมานะฮะ